เรื่องของลำไยหลายคนก็ตัดสินใจปลูกเพื่อที่จะสร้างรายได้
แต่ก็มีปัญหาก็มีเหมือนกันสร้างรายได้ที่ดีก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้นำเอาตัวอย่างที่ดีเอ๊ะของผมมันหายไปไหนนะ

คุณผู้ชมฮะติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า ครับ
คุณผู้ชมอยากจะให้ดูตัวอย่างดีๆของการปลูกลำไย นี่แหละครับ
ซึ่งสวนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นสวนที่เขาปลูกลำไยแล้วได้ผลผลิตดี
เจ้าของสวนก็คือคุณลุงสุนันศรีกลั่นอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรเขาเป็นอดีตข้าราชการครูครับแล้วก็ทำสวนลำไยสายพันธุ์อีดอนะฮะ ซึ่งเขาปลูกมานานแล้ว
มันมีผลผลิตเก็บขายได้เกือบทุกวันเขาว่าอย่างนั้นในช่วงที่มันออกผลผลิตออกมานะครับ

เอามาแปรรูปเป็นขนมเค้กลำไย

เออผมเคยกินพวกลำไยอบแห้ง

แต่เนี่ยเค้กลำไยไม่เคยกินจริงๆลุงสุนันท์เล่าให้ฟังว่าเรียนรู้การทำเกษตรปลูกลำไยเนี่ยนะ
ดูใน ยูทูบ เรียนรู้เองเรียนรู้ผิดเรียนรู้ถูกแล้วดูเค้กลำไย
นี่ เออเป็นลูกๆกลมๆอย่างเงี้ย น่ากินอะ ไม่เคยทานแบบนี้เลย
ใช่ไหมเออดูน่ากินน่าทานเนอะเขาบอกว่าที่เลือกปลูกสายพันธุ์อีดอร์เนี่ย
เพราะว่าผลมันกรอบรสหวานเนื้อเยอะเป็นลำไยที่เจริญเติบโตได้ดีมาก
ส่วนการทำเกษตรเขาบอกว่า ต้องอดทนนะไม่ใช่อยู่คุณมันมาทำปีสองปีแล้วบอกว่ากำไรแล้วกำไรแล้ว

นี่เขาปลูกมาก่อนที่จะเกษียณตั้งเจ็ดปีเหมือนกับเป็นการลงทุนลงแรงกันไว้ตั้งแต่เนิ่น
พอเกษียณเสร็จปั๊บต้นต้นลำไยมันโตพร้อมที่จะมีผลผลิตออกมานั่นเองนะครับ
แล้วเขาบอกว่าการปลูกให้ได้ผลผลิตที่ดีอย่างแรกเลยน้ำน้ำต้องถึง
เขาจึงได้เลือกที่จะขุดสระเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแรงครับ
คือปัญหาต้นลำไยขาดน้ำเป็นกันแทบทุกที่
ถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก่อนการปลูกลำไยก็ไม่ใช่ปัญหา
แต่อีกหนึ่งอย่างที่มันเป็นปัญหาประจำประจำก็คือราคาราคาลำไยที่แบบบางทีมันออกมาพร้อมกัน
บอกว่าเราต้องรู้จักปรับเปลี่ยนก็คือ การ การแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์แบบอื่นและการเสาะแสวงหาตลาดแต่เนิ่นๆเพราะลุงก็บอกว่าแก ขายได้ทุกวันเลยอะ เพราะแก่ มีตลาดที่ดีไง เอา จริง อันนี้สำคัญ ใช เฮ้ย เรื่องนี้สำคัญ คือเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยรู้แต่วิธีการปลูก แต่ไม่รู้วิธีการเอาไปขาย อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาพัฒนาแล้วน่าสนใจคืออะไรรู้ไหมคือการเปิดให้ คนทั่วไปเข้าไปทานแล้วเข้าไปเด็ดลำไย
ได้เองที่สวนเหมือนกับว่ามาเที่ยวแล้วเขาก็จัดเป็นคาเฟ่อยู่ในสวนลำไยของเขาด้วย
คุณผู้ชมครับถ้าอยากจะลองไปกันดูก็โทรไปสอบถามกันได้นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า
เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สี่ โทรไปตามเบอร์นี้เจอแน่นอน
เจอแน่ใครที่เป็นสายลำไยเนาะน่าจะถูกอกถูกใจเพราะว่าเขานำไปแปรรูปได้แบบว่าน่าทานมากเลยอะ
คือฝากถึงเกษตรกรแล้วกันลองหาไอเดียในการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของตัวเองนะคะ
มันก็จะสามารถทำให้เราต่อยอดไปได้แบบนี้